เมื่อคืน วันอาสาฬหบูชา ก็มีการเวียนเทียนกันทั่วประเทศ บรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ผมพาไปที่แรกที่จังหวัดนครพนมนะฮะอ้าวไปดู เป็นภายในวัดพระธาตุนะเป็นวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ก็เนืองแน่นไปด้วยประชาชนนะครับนักท่อง ค่ะ
ยวก็มีทั้งคนไทยคนลาวเขาก็ไปกันเพราะอยู่ใกล้กับทางด้านของฝั่งลาวด้วย
ร่วมกันเวียนเทียนพร้อมกับสักการะขอพร องค์พระธาตุพนมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปีนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันว่าถ้าใครได้ร่วมเวียนเทียนนะ
แล้วก็ไปบูชาองค์พระธาตุพนมก็จะพบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรืองเมื่อตายไปแล้วก็จะขึ้นสวรรค์

โดยเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

ใช่นะครับในกรุงเทพก็คนเยอะนะคะ

เหนือสุดแดนสยามกันหน่อยนะคะ
ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนี่เลย

มองจากมุมสูงก็คือพระธาตุดอยวาวนั่นเองค่ะ

พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยพม่า
รวมถึงก็มีนักท่องเที่ยวพร้อมใจกันค่ะ
นำดอกไม้ทูบเทียนเข้าร่วมเดินเวียนเทียน

มีอายุอนามเก่าแก่กว่า สองพัน ปีเลยทีเดียว
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ยังเป็นการร่วมสืบสารวัฒนธรรมอันดีงาม
ของคนในพื้นที่อีกด้วยนะคะ

ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
กลุ่มพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะ
เขาพร้อมใจกันสวมชุดสีขาว
เข้าร่วมพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจดี
มีพระเทพวิญญาพรเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยค่ะ
และในวันนี้ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานะคะ
จะมีพิธีแห่เทียนพรรษาช่วงเช้า
แล้วก็จะมีพิธีตักบาดดอกไม้ในช่วงบ่ายด้วย
ส่วนในพื้นที่ชายแดนใต้ครับ
อย่างที่วัดนิโรธสังคารรามที่ยะลานะฮะ
ก็มีประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับไปร่วมกันเวียนเทียน
แล้วก็รับฟังธรรมเทศนาจากพระโสพลธรรมมุณีเจ้าอาวาสครับ
พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมลดละเลิกอบายมุก
แล้วก็ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ท่ามกลางมีกำลังทหารไปดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลย

โดยการเวียนเทียนตามวัดต่างทั้งสิบเจ็ดแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองเมื่อวาน

อีกทั้งพุทธศาสนิกชนก็มีความมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ก็ไปปิดท้ายกันที่การเวียนเทียนทางน้ำแห่งเดียวในโลกที่ประเทศไทย

จัดขึ้นที่กวานพยาวอดีตผู้ว่าเชียงบราย

ใช้เรือพายกว่าห้าสิบลำร่วมกันเวียนเทียมรอบวัดติโลก อาราม
นำพุทธศาสนิกชนแล้วก็นักท่องเที่ยวไปร่วมกันเวียนเทียนโดยพร้อมเพียงกัน
กิจกรรมก็จัดขึ้นที่กลางกว้านพยาวจัดขึ้นทุกปี
ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจัดขึ้นสามวัน
คือวันมาคบูชาวิสาขบูชาแล้วก็เมื่อวานนี้วันอสัญหาบูชานะครับ